ผัวเมียคู่นี้ไปรับจ้างทำนาคุณผู้ชมครับแล้วผัวถูกสัตว์มีพิษกัดนะฮะ
บอกแค่นี้สัตว์มีพิษกัดก็พาไปโรงพยาบาลปรากฏว่าตอนแรกก็อาการทรง
แต่พอหมอฉีดเซรุมเข้าไปอันนี้เมียเล่านะหมอฉีดเซรุมเข้าไป
ผัวกลายเป็นเจ้าชายนิทราไปแล้วอะ นี่แหละครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ตะบนบ้านแพนอำเภอเสนา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นางพัทรภาแจ้งโลกอายุสี่สิบเก้าขออภัยครับสี่สิบหกปี
ภรรยาของนายสาธิตเนี่ยแหละฮะเล่าบอกว่าห้ามีนาคมที่ผ่านมา
นายสาธิตสุภายุทธ์อายุสี่สิบสองปีออกไปรับจ้างทำนาใกล้บ้าน
แต่ถูกสัตว์ไม่ทราบชนิดกัดที่ข้อเท้าเธอจึงรีบพาสามีเนี่ยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปรักษาที่โรงพยาบาล
หมอก็พักรักษาตัวเพื่อดูอาการเนื่องจากขามันบวมครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ก็เดินได้รู้สึกตัวช่วยเหลือตัวเองได้นะนะครับแล้วก็เจาะเลือดทุกสี่ชั่วโมงหกชั่วโมงนะครับ
คือรายงานบอกว่าเจาะบ่อยมากนะสักยี่สิบครั้งได้ที่ที่อยู่โรงพยาบาล
ผ่านมาสองวันขาที่บวมเนี่ยมันเริ่มยุบฮะแต่หมอก็ยังไม่ให้ออกจากโรงพยาบาลนะ

คุณหมอฉีดเซรุมให้สามีของเธอ

เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นต้องปั๊มหัวใจ สองถึงสาม ครั้ง
และต้องใส่ท่อช่วยหายใจด้วย
พอไปสอบถามคุณหมอว่าทำไมเซรุม
ฉีดทำไมไม่บอกญาติก่อนถามญาติก่อนหรือเปล่า
คุณหมอชี้แจงว่ามันสามารถฉีดได้เลย
โดยไม่ต้องบอกญาติเพราะเซรุมที่ฉีด

ไม่ระบุถึงสัตว์หรืองูชนิดไหน
จนถึงขณะนี้นะครับสามีของเธอ
ไม่สามารถสื่อสารอะไรได้แล้ว
เรียกร้องให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจงครับ แต่คนไข้ไม่ได้เป็นอะไรเลยเขาติดใจตรงนี้แล้วคือแจ้งญาติสักนิดนึงว่ามันมีผลข้างเคียงอะไร
เราจะได้เอาตรงนี้มาประกอบการตัดสินใจว่า

แล้วหมอบอกว่าเกร็ดเลือดไม่ดีนะ

เลยให้เหตุผลกับเราว่าการที่ให้เซรุมคือเลือดไม่ดี
ซึ่งเรามองว่ามันไม่ใช่เหตุผลไงคะ

การที่จะให้เซรุ่มคือเขารอได้ไงคะ
การให้เซรุมมันต้องรอว่าคนไข้มีอาการ

แต่หมอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาโดนอะไรกัด
สุดท้ายแล้วโรงพยาบาลจะถูกหรือจะผิด

พรุ่งนี้เก้าโมงครึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้